ส้มตำเนี่ยหากินที่ไหนก็ได้มีทั่วโลกเอาจริงนะ
ส่วนในประเทศไทยก็มีหลายร้านที่เขาอร่อย
แต่ว่าร้านที่ที่ฉันจะพาไปนะบอกว่า
เป็นสูตรใหม่สูตรลืม

คุณแม่ไปไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวไปเอง
ไม่ดิฉันเตรียมตัวแล้ว ไปด้วยกันเลย ต่อให้ลืมก็อยู่ข้างๆกัน ไปดูกันว่ามันจะแซ่บแค่ไหน เตรียมยังไง เออจะได้ไม่ลืม ค่ะ นี่นี่

จริง หลงอยู่นี่แหละคุณค่ะดูสิคะโอ้โหนะ
ส้มตำค่ะหลากหลายเมนูแล้วก็เครื่องประกอบนี่

แน่นจัดเต็มเลยนะเห็นแล้วก็ต้องซูดกันทีเดียวค่ะ
นี่เป็นเมนูเด็ดของร้านครัวเจ๊จุ๋มสองนะคะกับเมนูส้มตำถาดลืมผัวค่ะ
ที่จะต้องใส่เต็มมาเลยทั้งกุ้งปลาหมึกหมูยอแหนมแคบหมูแล้วก็อีกหลายอย่างนะคะ
แต่คุณผู้ชมที่ทำให้อร่อยจนลืมคุณสามีเนี่ยนะก็คือน้ำปลาร้า

อันนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับหัวใจของการตำส้มตำเลยคุณ
เพราะว่าน้ำปลาร้าที่นี่ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอะไรนะคะ
ทำให้คนที่ไม่ชอบทานปลาร้าก็สามารถทานได้ด้วย
ชาวบ้านที่เขาอยู่ระแวกนี้ก็คือที่อยู่อุดรธานี

ใครมาไหว้ปู่ศรีสุโธที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ไม่มาแวะทานส้มตำที่ร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะคุณ

สำหรับร้านครัวเจ๊จุ๋มสองนี้เปิดมาได้ปีกว่า

เพราะหนึ่งรสชาติอร่อย

มีอาหารให้เลือกมากมายตั้งแต่พวกอาหารจานด่วนจานเดียว
หรืออาหารเป็นเซ็ตก็มีหมดอาหารอีสานส้มตำเยอะแยะมากมาย
ใครอยากจะพิสูจน์ความแซ่บว่าแซ่บจนลืมสามีได้อย่างไร

ที่ร้านครัวเจ๊จุ๋มสองถนนบริบาลดำริตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะจ๊ะ
นี่ร้านเขาก็ใหญ่ยิ่งนะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะคะ
คุณแม่คุณนิวนาวเนี่ยนะคุณจะพาคุณสามีไปทานด้วยถูกไหม

แม่บอกว่าถ้าเกิดไปทานคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวกลับมาลืมสามี
แต่ถ้าเกิดไปด้วยกันเนี่ยไม่เป็นไรแต่สามีลืมลูกเลย
อะไรจะแซ่บขนาดนั้นลืมลูกลืมครอบครัว
ไม่ได้ไงก็เลยเออกินทานคนเดียวกินคนเดียวลืมให้ลูกกิน